มากันที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ อยู่ที่นครราชสีมาถูกตำรวจจับนะคะ
ผู้ชายคนนี้มีความผิดก็คือลักลอบผลิตและจำหน่ายน้ำมันกัญชา
ตอนนี้ยังไม่ถูกกฎหมายแต่อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเรื่องนี้อาจจะถูกกฎหมายขึ้นมาขึ้นได้
แต่ว่าตอนนี้เขาถูกจับก่อนนะคะตำรวจเอาตัวมาถามว่า
ไปเรียนมาจากไหนเนี่ยทำน้ำมันกัญชาเนี่ย
เขาบอกว่ามีครูครูเขาสอนมา
สิทธิ์มีครู อ่าสิทธิ์มีครูครูสอนทำน้ำมันกัญชาอยู่กรุงเทพนะคะ
พอกลับบ้านเกิดที่เมืองโคราชก็เลยมาทำ
แล้วก็เอามาขายต่อให้กับคนในพื้นที่ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสภปากช่องนครราชสีมาจับกุมตัวนายธนากรอุดมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
บ้านของเขาอยู่เป็นบ้านพักในซอยโรงสูบเขตเทศบาลเมืองปากช่องนะคะ
จับกลุ่มตัวพร้อมของกลางเป็นกัญชาแห้งห่อด้วยกระดาษฟรอยน้ำหนักรวม แปดจุดหก กิโลกรัม
นอกจากนี้มียาเคด้วย เก้าสิบเจ็ด กรัม น้ำกัญชาผสมแอลกอฮอล์ หนึ่งชามสแตนเลสที่ผสมแล้วนะคะ
มีบรรจุใส่ขวดแล้วด้วยจำนวนหนึ่งขวดเปล่าอีกหนึ่งลังประมาณพันขวด
นอกจากนี้ก็พบอุปกรณ์การเสพยาด้วย
สอบถามนายธนากรผู้ต้องหารับว่าไปเรียนวิธีทำน้ำมันกัญชามาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง
อยู่ในกรุงเทพมหานครได้สูตรการผลิตมาด้วยส่วนผสมประกอบไปด้วย
แอลกอฮอล์กัญชาน้ำมันมะพร้าวส่วนกัญชาเนี่ยซื้อมาจากไหนเขาบอกว่าเอามาจากกรุงเทพนะคะ
ส่วนวิธีการทำบอกไม่ได้จริงนะคะ
นอกจากนี้ผู้ต้องหาบอกว่าน้ำมันกัญชาเนี่ย เอาไว้ใช้หยดใต้ลิ้น
เขาอ้างว่ามันรักษาโรคภูมิแพ้ได้
คลายเครียดก็ได้ทำให้นอนหลับสบาย
อกจากนี้รักษาโรคอื่นได้อีกหลายโรคนี่เป็นคำอ้างของเขาเท่านั้นนะคะ
แล้วเขาก็บอกตำรวจด้วยว่าคุณตำรวจในตลาดมืดมันก็มีขาย
อกจากนี้ยังมีการเปิดเพจขายกันอย่างเปิดเผยด้วย
นายธนากรผู้ต้องหาผลิตแล้วก็จำหน่ายให้กับวัยรุ่น
รวมถึงกลุ่มคนทั่วไปในพื้นที่
บางคนเนี่ยมาซื้อเอาไปใช้เองแต่บางคนซื้อแล้วเอาไปขายต่อนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจฝากเตือนไปยังประชาชนที่มีความเชื่อลักษณะนี้
ว่าน้ำมันกัญชาเอาไปหยดใต้ลิ้นแล้วมันช่วยให้คลายเครียดนอนหลับแล้วก็รักษาได้บางโรคเนี่ยนะ
บอกว่ามันอาจจะใช้ได้จริง แต่มันยังไม่มีผลทางการแพทย์ผลวิจัยทางการแพทย์มายืนยัน ส่วนน้ำมันกัญชาที่ลักลอบผลิตแบบนี้ มันไม่ได้มาตรฐานไม่ถูกสุขลักษณะผิด
กฎหมายด้วยและอาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะคะตำรวจก็เลยฝากเรื่อง
นี้นะคะถ้าใครอยากจะใช้จริงและถ้ามันมีประโยชน์จริงไป